เราจะมีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจใช่ไหมคะ
ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ฝากลูกสาวอายุสิบสี่ปีไว้กับโจร

เป็นคนที่คุณแม่ไว้ใจมาก

เป็นคนขับรถสองแถวรับส่งน้องแต่ปรากฏว่าขโมยความไว้ใจความเชื่อใจจากคุณแม่ไปหมดเลย
พฤติกรรมคือไปลวนลามลูกสาวคุณแม่เอามือไปลูบขาน้องวัยสิบสี่ปี
สุดท้ายคุณแม่รายนี้ต้องขึ้นโรงพักนะคะไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักบางตะเถนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะทั้งคลิปทั้งภาพนิ่งเลยเพื่อนของน้องแอบถ่ายไว้ได้นะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่ไปก่อเหตุชื่อว่านายอ้วน
เป็นคนขับรถสองแถวรับส่งนักเรียนในหมู่บ้านไปลวนลามแบบนี้คุณดูสิเนี่ยคลิปมาเป็นคลิปแบบนี้
จับมือน้องลูบขาน้องค่ะแม่ของน้องผู้เสียหายเล่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไว้ใจในอ้วนมาก
ฝากฝังในอ้วนให้ดูแลลูกเป็นพิเศษเพราะว่ากลัวลูกสาวจะร้อนคุณแม่ก็เลยเนี่ยให้ลูกสาวเนี่ยไปนั่งหน้ากับนายอ้วน
เห็นไหมนั่งข้างคนขับเมื่อสักครู่เพราะว่าได้แอบตักแอร์เย็นๆกระทั่งมาเห็นคลิปจากที่เพื่อนๆลูกได้แอบถ่ายเอาไว้ตกใจมาก
ไม่คิดเลยไม่คิดไม่ฝันว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเองนะคะ
นอกจากคุณแม่ท่านนี้แล้วจะบอกว่ามีผู้ปกครองรายอื่นๆพาน้องนักเรียนหญิงค่ะ
สักประมาณกว่าสิบคนเนี่ย ไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายอ้วนนะคะ
เพราะถูกกระทำอาณาจารย์ในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกปัณทัศน์ เสวตทัศน์ผู้กำกับสภบางตะเถนบอกว่า
เนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมากเอาล่ะก็ยอมรับว่าบางคดีเนี่ยขาดอายุความไปแล้ว
คดีก็ยังไม่ขาดอายุความมีผู้เสียหายเจ็ดคนนะคะที่ยังไม่ขาดอายุความ
เพราะฉะนั้นก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวนายอ้วนมาสอบปากคำ
เบื้องต้นเจ้าตัวนายอ้วนสารภาพแบบนี้บอกว่า อาณาจารย์น้องอ้อม
ก็คือน้องคนล่าสุดที่คุณแม่พาไปแจ้งความเนี่ยเพียงคนเดียว
เนื่องจากรักและเอ็นดูเหมือนลูกหลานซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่แหละฝากลูกไว้กับโจรนะคุณแม่อุตส่าห์เชื่อใจไว้ใจให้รับส่งลูกสาว
กำลังโตเป็นสาวเลยนะ สิบสี่แล้ว ค่ะ ใช่ครับ